ของขวัญปีใหม่ก็ต้องมาแหละ เอาจากรัฐบาลไปก่อน ทั้งเรื่องของรถทัวร์ทั้งเรื่องของทางด่วนต่างๆ แล้วก็จะมี ต้องมาค่ะ อยากรู้จัง
เงินเยียวยาให้กับผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆด้วยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกัน ไปดูเรื่องแรกใครจะเดิน ค่ะ
ตัวทุกที่นั่งทุกเส้นทางแต่เงื่อนไขคือคุณจะเดินทางไปซื้อที่ช่องขายตัวไม่ได้
จะได้ไม่ต้องเดินทางไปกลัวโควิดเนอะซื้อในออนไลน์เอา
แล้วก็เดินทางระหว่าง ยี่สิบ ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับ
ถัดมาใครใช้ทางด่วนอ่าให้ขึ้นฟรีเลยก็จะเป็นทุกปีอยู่แล้วล่ะนะฮะ
ก็มีทางพิเศษบุรพาวิถีบางนาชนบุรีแล้วก็ทางพิเศษกาญจนาพิเศษบางพีสุขสวัสดิ์
ฟรีตั้งแต่ตีหนึ่งของสามสิบธันวาคมไปถึงเที่ยงคืนของวันที่สามมกราคม

ส่วนกรมทางหลวงเขาจัดกิจกรรมใครอยากจะเออรถจะสุกรถ
อะไรนะตรวจสมรรถนะของรถเป็นอย่างไรก็ไปตรวจฟรีเลย
จะได้ขับขี่ปลอดภัยกันนะฮะตรวจฟรี ยี่สิบ รายการ
ตลอดเดือนธันวาคมนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน
อืม รถพร้อมแล้วเส้นทางก็ใช้ฟรี
ไปเที่ยวต้องมีเงินนะคะเอากระทรวงมหาดไทยเลยบอกว่า
งั้นเอาอย่างนี้ละกันโรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาล
ขององค์การส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งทั่ว
ประเทศ ใครเอาทองไปจำนำหรืออะไรก็ตามแม้แม้กระทั่งครกอ่างศิลาแบบนี้ ยังไง
ครกก็ได้เหรอ ได้ค่ะ ดอกเบี้ยฟรีสองเดือนค่ะ ไม่คิดดอกเบี้ยเลย
ไม่ค่ะเดือนธันวาและเดือนมกราคมปีหน้าค่ะแต่ว่าจะต้องเป็นผู้ที่เอาสิ่งของมาจำนำไม่เกิน ห้าพัน บาท
ไม่ใช่เอามาจำนำหนึ่งแสนบาทแล้วฟรีดอกเบี้ยสองเดือนไม่เอานะคะ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
แต่เมื่อกี้ครกไม่น่าเกิน แต่ทองอาจจะเกินนิดนึง เออมีข้อจำกัดเนาะ
อะไรทีนี้มีคำถามต่อเรื่องของการเยียวยาล่ะ กลุ่มคนที่ทำงานตอนกลางคืนเนี่ย
มีการเยียวยาเข้ามาไหมมีนะคะคุณผู้ชมคะกลุ่มคนทำงานสถานบันเทิงต่าง
ผับบาคาราโอเกะเนี่ยรัฐบาลให้ของขวัญด้วยเหมือนกันให้ของขวัญเป็นเงินคนละ ห้าพัน บาทค่ะ
อืม เพื่อเยียวยาผลกระทบหลังการถูกปิดมาเกือบตลอดทั้งปีนะคะครับ
ทีนี้มาดูเงื่อนไขบ้างคนที่จะได้รับการเยียวยาเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนและจะต้องมีอะไรบ้าง
เงื่อนไขนั่นก็คือคนกลุ่มนี้จะต้องมีสัญชาติไทยนะคะ
และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ หรือถ้าเป็นนักร้องนักดนตรี
ก็จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มาตรา สี่สิบ
และจะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง
จึงจะสามารถรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะคะ หลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะ
หลายขั้นตอนเหมือนกัน ทีนี้ถามว่าจะรับได้อย่างไร อืม
ผ่านระบบประกันสังคมก็จะรับได้ผ่านระบบประกันสังคมนะคะตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
อาจจะไม่เพียงพอกับสิ่งที่เขาเสียไปนะอย่างน้อยก็ช่วยประทังไปได้
ส่วนของขวัญอื่นจากรัฐบาลนะเดี๋ยวต้องรอทางด้านท่านนายกนะฮะ
วันอังคารใช่ค่ะ มาดูที่ว่าท่านนายกจะให้ของขวัญอะไรกับพี่น้องประชาชน
จะไม่ต่ออายุโครงการคนละครึ่งเฟสสามที่จะหมดอายุสิ้นเดือนนี้

แต่ว่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ในปีหน้า
แต่จะให้เท่าไหร่ยังไม่ได้ยืนยันออกมาในเรื่องนี้
รอดูกันต่อไปเพราะว่าคนละครึ่งคนใช้เยอะ

ก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีนะคนละครึ่ง
ใช่ก็ดีทั้งคนซื้อแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ชอบนะ